มาดูเหตุการณ์นี้ฮะที่ปราจีนบุรีครับมีสองสามีภรรยาภรรยานี้อายุหกสิบแล้ว
สามีอายุห้าสิบเจ็ดก็ปรากฏว่าไม่รู้อีท่าไหนทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
ต่างฝ่ายต่างหยิบมีดมาฟันกันอืมแต่ทีนี้ในฝ่ายของสามีเนี่ยเมาไง
สู้ไม่ไหวฮะปรากฏว่าถูกทางฝ่ายของยายเนี่ยฟันเข้าไปจนสาหัสฮะ
ฟันเข้าไป จนหัวแบะเลยอะนะบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
คุณยายที่ว่าเนี่ยชื่อว่านางสมบูรณ์ขุมมาอายุหกสิบปีนะครับใช้มีดอิโต้ ฟันสามีที่ชื่อว่านายนรงนารากร
อายุห้าสิบเจ็ดปีฟันเข้าที่ศีรษะกับแขนจนบาดเจ็บ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กบินบุรีปราจีนบุรีนะฮะ
ก็หลังเกิดเหตุแล้วทางฝ่ายของภรรยาก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
มีกู้ภัยมาช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีคือยายก็โดนเหมือนกันแต่ว่าโดนน้อยกว่าตานะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าสามีภรรยาคู่นี้ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันทะเลาะกันนะครับ
ฝ่ายของสามีก็โมโหเดินไปเอามีด มาฟันใส่ภรรยาก่อน ภรรยาก็วิ่งหนีนะครับไปหยิบมีดอิโต้ออกมาสู้
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุที่ไล่ฟันกันเนี่ยฝ่ายสามีเมา ก็สู้ไม่ได้ ก็เลยถูกภรรยาฟันเข้าทั้งแขนกับศีรษะจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ

นะฮะก็ตำรวจก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วฮะ
คือทางผู้บาดเจ็บฝ่ายสามีเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ติดใจเอาความภรรยานะ
ค่ะแต่ว่าในทางของคดีความแล้วมันก็เป็นคดีอาญา
อืมก็ต้องสอบสวนแจ้งข้อหากันไป นะคะ